ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดสงขลา
นะความจริงแล้วมันเป็นสิทธิ์ของใครทุกคนนะฮะ
ที่เขาจะไม่อยู่กับใครก็ได้เราก็พูดกันมาตลอดนะ
แต่ว่ามีอดีตสามีเนี่ยตามมาง้อขอคืนดีซึ่งเธอก็ไม่อยากคืนดีด้วย
สุดท้ายถูกยิงเสียชีวิตนะครับพื้นที่เกิดเหตุคือสวนยางพาราหลังบ้าน แห่งหนึ่งนะฮะ
ในตำบลเขาพระอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
ผู้ตายเป็นหญิงสาวอายุสามสิบสี่ปีนะครับถูกยิงหกนัดเสียชีวิตอยู่ในชุดกรีดยางพารานะครับ
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าที่หน้าอกสี่นัด เข้าข้อมือหนึ่งนัดเข้าที่คอหนึ่งนัดนะครับ
มีรอยกระสุนที่ต้นยางพาราอีกหนึ่งจุดนะครับในที่เกิดเหตุ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่เจ็ดปลอกด้วยกัน
คนก่อเหตุเป็นอดีตสามีของผู้ตายนะครับเลิกกันไปสามปีแล้ว
หลังจากยิงเขาแล้ว ตอนที่วิ่งจะหนีไปเนี่ย
ยังไปเจอแม่ของผู้ตายยืนอยู่หน้าบ้านนะ

เดี๋ยวไปฟังนะครับว่าแม่กับน้องสาวผู้ตายเล่าเหตุการณ์ว่ายังไงบ้าง

มาทำไมไล่ปูเล่งอะแต่เล่งได้ข้าวต้องกำมันเนี่ยก็จ่ายน้ำไปน้ำไปเตียนอกเดี๋ยวไปเก็บยาง ครับเอาน้ำไปก็โลกี่รถรับบานนั่น เห็น

นึกว่ามันตั้มกันนี้ แม่ได้คุยกับคนคนยิงอะ

อ๋อเขายิงก่อนที่แม่จะเจอใช่ไหมครับ ก็ยิงเต็ดก็ยิงเต็ดตั้งก็เดินมา
ก็เดินกับโลโอไปเลย ได้ยินนะค่ะเสียงปืนประมาณหกเจ็ดนัดประมาณเจ็ดโมงครึ่งอะค่ะแล้วก็คุณแม่กับน้องไปที่เกิดเหตุไปดูพี่สาวที่บ้าน
บ้านก็อยู่ห่างประมาณหนึ่งกิโลค่ะ
ผู้ชายเขานิสัยใจคอเป็นยังไง
เมื่อก่อนนะคะเขาติดเป็นคนที่ว่าติดยา
เสพยาอะไรแบบนี้อารมณ์ร้อน คุณผู้ชมคะก่อนเกิดเหตุนะคะ
อดีตสามีวัย สี่สิบสาม ปีขี่รถจักรยานยนต์ไปหาอดีตภรรยาที่กรีดยางอยู่
ส่วนยางพาราหลังบ้านนะคะคือตั้งใจว่าจะง้อขอคืนดี
ฝ่ายหญิงไม่ยอม ชักปืนออกมากระหน่ำยิงเลยนะคะ
แล้วก็เดินไปที่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านของอดีตภรรยา
ไปเจออดีตแม่ยายกับน้องพอดีก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
รีบขี่รถหลบหนีไปเลยสาเหตุมาจากอะไรเดี๋ยวลองฟัง

เขาทำลายผู้ตาย แล้วก็คือต้องไปเข้าโรงพยาบาล แล้วก็เหยียบแผลไป แล้วก็ได้แจ้งความลงบันทึกประจำวัน ไม่ได้ติดต่ออะไรเลยกับ เอ่อสามีเขาอะคือเลิกล่าไปเลยอันไม่ได้อะไรเลยแต่หลังจากนั้น
พอหลังเนี่ยเพิ่งมาช่วงเนี้ยมาปุ๊บมาก้มครูพี่สาว
ก็คือผู้ผู้เสียชีวิตอะว่าเออ คืออย่าทำตัวแบบประมาณว่า
คือเขาไม่ให้ไปอยู่ไม่ให้ไปกบไข้แล้วมัน อืม แต่ก็ไม่ให้อะไรเลย
จากการสอบสวนนะคะคาดว่าสาเหตุมาจากเรื่องเงินสองแสนบาท
อดีตสามีพยายามทวงคืนเป็นเงินที่สร้างบ้านด้วยกันอีกปมหนึ่ง
เป็นเรื่องของความหึงหวงค่ะระยะหลังฝ่ายหญิงเริ่มมีผู้ชาย
คนอื่นมาติดพันธุ์ทำให้อดีตสามีไม่พอใจ
พยายามกลับมาง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จ
แล้ววันนี้ก็มาอีกครั้งแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ
ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกัน๑คนอายุ๑๓
ปกติผู้เสียชีวิตก็จะอยู่กับลูกชายกันสองคนนะคะ
ส่วนบ้านแม่กับน้องสาวอยู่เยื้องกันนะคะ
ตอนเกิดเหตุเป็นช่วงที่ลูกชายเพิ่งออกไปโรงเรียนพอดี

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็พูดเลยว่าโกรธพ่อมากนะคะ
ทางผู้กำกับสพรัฐภูมิบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน

ก็มีการประสานญาติให้เกลี้ยกล่อมผู้ก่อเหตุมามอบตัวด้วยค่ะ ครับ